ผมอะผมไม่ได้ทำถามสาวๆเลยนะต้องไปคุยกับพี่เล่
ผมทันนี้เลยนะผมอะชีวิตผมอะ

เอา เงียบหมดเลยกู

รวมดาวสาวสยามสาวสยามอะ

แม่แดงอะแม่แดงแม่แดงแม่อะไร

ก็มีวินดูจันเจ้าอะวินยูจันเจ้าอะ

ขนาดเขาบอกว่า คนที่ร้องเพลงพี่แอม ไม่ใช่

เออรวมดาวสาวสยาม แม่ ดาวสาวสยาม มันเป็นรายการดังมาก มันเป็นรายการที่ดังมาก

เอาเอาเชิญเชิญไปเชิญ
หนุ่มที่เวลากูนอกเรื่องมึงรีบเอากลับมา

มีคนส่งมาบอกว่าเมื่อกี้ก่อน หนุ่มนั่งหลับเหรอ
หนุ่มนั่งแล้วอ้าวเวลาแม่งตื่นขึ้นมาปุ๊บก็หาว่าอาจารย์

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา